ยังมีเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับขวานฟ้าด้วย

ขวานฟ้าโบราณอายุกว่า สามพัน ปีที่จังหวัดกระบี่จะหน้าตาแบบไหนไปดู
นี่ ไม่ได้ดำอะไรเลยค่ะคุณชนะ

เขาบอกว่ามันคือขวานฟ้าอยู่ที่ไหนล่ะอยู่ที่ร้านขาวราดข้าวราดแกงป้านาค่ะ
เลขที่ก็คือ ยี่สิบเจ็ด ถนนท่าเรือตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
เอาขวานฟ้ามาวัดขนาดคุณดูเอาแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ
นิ้วครึ่งโดยประมาณขนาดด้านกว้างส่วนน้ำหนักก็คือประมาณเกือบเกือบหนึ่งกิโล
หรือถ้าจะเอาเป๊ะก็คือเก้าร้อยแปดสิบกรัมนั่นเอง
ลักษณะของขวานฟ้านี้นะคะเขาว่ามันเป็นขวานหินยุคโบราณ
สีของมันจะเป็นสีขาวครีม ตรงปลายเนี่ยจะมีความคมเวลาเคาะเคาะเคาะจะเสียงดังก้องคล้ายๆกับแก้วค่ะ
ซึ่งคุณพี่สุชาติยมรัฐอายุหกสิบสามปีเจ้าของร้านนี้เขาบอกว่า
แกเนี่ยเชื่อว่านี่เป็นของโบราณหายากก็เลยเก็บรักษามาไว้เป็นเวลานานกว่าสิบปีแล้วนะคะ
ทีนี้นักข่าวของเราก็เลยถามถึงที่มาที่ไปต่อนะ
สุชาติก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อสิบปีก่อนเนี่ย
ตัวแกเองเนี่ยมีอาชีพขับรถสิบล้อบรรทุกทราย
ของท่าทรายแห่งหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราช
ตอนนั้นเนี่ยมีคนงานขุดทรายอยู่
ไปถามอีกคนนึงค่ะเรื่องราวข้อมูลเกี่ยวกับ
วัตถุโบราณก็คือคุณนิวัฒน์วัฒนยมนาพรซึ่งเป็นนักสำรวจถ้ำ
และนักโบราณคดีในท้องถิ่นที่จังหวัดกระบี่ค่ะ
คุณพี่นิวัฒน์เนี่ยบอกว่าวัตถุชิ้นนี้นะมันเป็นเครื่องมือหินในยุคหินใหม่
ยุคหินใหม่อายุราวสามพันปี สามพันปี
จัดอยู่ในพวกขวานหินโบราณค่ะชาวบ้านจะเรียกว่าขวานฟ้า
เออแล้วไม่แค่นั้นค่ะไปสอบถามนักโบราณคดีได้คำตอบยืนยันมาว่า
ว่านี่เป็นหินขวานแบบยาวจะพบมากทางฝั่งอ่าวไทย
โดยเฉพาะจังหวัดสุราษฎร์ธานีและ นครศรีธรรมราชนั่นอ๋อเหรอ
นักโบราณคดีเขาก็มาให้ข้อมูลด้วยนะ ก็ดูแล้วน่าเชื่อถืออยู่นะ นะคะ
ก็ฟังเขาก็ดูเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญไงนะคะก็แล้วแต่นะคุณผู้ชมว่า
ใครจะมองว่าเป็นเรื่องของความเชื่อโชคลาภหรือว่าวัตถุมงคลก็แล้วแต่
แต่ที่แน่คือก็เราได้ทราบแล้วว่ามันมีวัตถุแบบนี้เกิดขึ้นในสมัยอดีตการนานมาแล้วนะคะ
ว่ากันไปจะมาให้โชคให้ลาบไหม อ่าไม่รู้ไม่รู้แล้ว ไม่รู้ไม่รู้